ไปที่ด่านอลัญญประเทศสะแก้วนะฮะ
ทางด้านของตมเขาไปจับหนุ่มพม่าหนุ่มกัมพูชาคนหนึ่งได้
เขาก็มียาเสพติดเข้ามาก็มีการซุกยาไอซ์เอาไว้ในกางเกงยีนนะฮะ
พอไปจับเขาบอกว่าผมไม่ได้เสพนะ
ผมเอาไอซ์เนี่ยมาผสมครีมทาหน้าพอกหน้าแล้วหน้าผมใสไม่มีสิว
ตอนนี้วัยรุ่นกัมพูชานิยมใช้แบบนี้กันคือเอาไอซ์ไปผสมครีมแล้วก็ทาแก้สิว
ให้คุณผู้ชมดูซิว่าหน้าเขาใสจริงหรือเปล่ามีสิวไหมนะฮะ
ก็เป็นการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการร่วมทหารพรานแล้วก็สุรกากรด่านพรมแดนคลองลึกที่อรัญญประเทศที่สระแก้ว
ร่วมกันจับกลุ่มในกรสุกอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนุ่มกัมพูชาจับได้ที่ด่านพรมแดนนะฮะ
ท่าทางมีพิรุธแล้วครับตรวจค้นก็ไปเจอไอซ์ในถุงพลาสติกซ่อนอยู่ในซองบุหรี่
เขาก็สารภาพว่าซื้อมาจากเพื่อนกัมพูชาครับราคาหนึ่งร้อย
บอกว่าไม่ได้เสพนะ ผมเนี่ยนะเอาไอซ์มาผสมครีมแล้วก็โลชั่นแล้วก็มาทาหน้า
เป็นการรักษาสิวทำให้หน้าขาวใสคือตอนนี้คนกัมพูชานิยมใช้แบบนี้กัน
แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลนี้ในโซเชียลเขาก็เป็นที่นิยมให้กับวัยรุ่นในกัมพูชามาก
เขาเห็นเขาก็ต้องลองทำตาม
คือก่อนหน้านี้เขาเป็นสิวไงพอเป็นสิวเม็ดใหญ่ก็เลยเห็นแชร์กันแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็ถามจริงเหรอสิวที่หน้าผากยังเม็ดเป้งอยู่เลย
มันจริงเหรอเขาบอกว่าผมก็เพิ่งใช้มาลองมาสักพักนึงอะไรแบบนี้นะฮะ
เขาทาแล้วเออสิวเม็ดใหญ่มันก็เม็ดมันเล็กลง
แล้วก็ใช้เรื่อยมาแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อก็เอาไปตรวจปัสสาวะ
พบว่าในปัสสาวะไม่ได้มีสารเสพติดไม่ได้ฉี่ม่วง
แต่ก็ผิดแหละนำไอซ์เข้ามาในประเทศไทยก็ต้องถูกดำเนินคดี
เรื่องของการลักลอบนำเข้ายาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาไอเข้ามาในประเทศ
ถึงแม้จะไม่ได้เสพแต่ว่าการที่คุณเอายาเสพติดเข้ามาเนี่ยก็โดนผิดกฎหมายเหมือนกัน นะฮะค่ะอืม